ดีใจด้วยนะ

ครับแมท

ก่อน

สวัสดีครับ

พร้อมได้พร้อมได้

ใช่ไหม มีการ เอส เอ็ม เอส สิ
ขอกล้องนี้หน่อยนะ นี่ด้าน

พี่เจ

หนาวอะ

เจนนี่
เจนนี่จ๋าพี่ขอฝั่งนี้

สวัสดีครับ
โอเค อะ ไม่ได้หอมเลย เดี๋ยวหอมให้
ส่วนตัว เดี๋ยวก็หอมหอม
ท้ายก็ได้นะ เอาเรื่อง อ่าตามตาม

มีเวลาห้านาที จะเกษียณ
ให้ตัวเองอะ เสียแล้ว

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
Got it? Yeah. Okay. Okay. เดี๋ยวครับ เบี้ยวไหม เบี้ยวไหมอะ โอเคครับพี่เจนนี่กับพี่พิงกี้ฮะเล่าถึงบรรยากาศงานตั้งแต่ช่วงเช้าหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ก็จริง

สวมแหวน แล้วก็จน

ลังดี ก็ มีพิธีอะไรบ้างนะคะวันนี้ มั่น รดน้
จดทะเบียนแล้วก็งานแต่งค่ะ ห้าร้อย ประมาณห้า
กำลังดี เขตไหน เขตบางกะปิครับ เปลี่ยนค่ะ อรภา

ก็ จริงๆก็ ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ซึ้ง
นะครับ แล้วก็ถึงเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังยังตื่นเต้นเหมือนแบบเหมือนฝันอะ
แต่ว่าเราก็ happy แล้วก็รู้สึกว่า เจนนี่ว่าจริงๆทุกอย่างมัน
มันเหมือนมันผ่านไปเร็วมากอะค่ะ มันเหมือนช่วงเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ ใช่
แป๊บเดียวอ้าวเปลี่ยนชุดแล้วแป๊บ แป๊บเดียวก็ต้องเข้าอีกพิธีหนึ่ง ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ใช้ชุดกี่ชุด วันนี้สี่ค่ะ บรรยากาศเพื่อนนะคะเป็นไงบ้างคะงาน
ตั้งแต่เช้าใช่ป่ะคะ ก็เพื่อนๆก็มากันเช้าบวกหลานๆ
ตอนรดน้ำสัง นะครับที่ ค่ะ ตอนที่คุณแม่ ให้พรนะคะ อย่างคุณแม่ฝากฝังยังไงไหมคะ
คุณแม่เจนนี่ฝากฝังก็บอกว่าให้ดูแล

ค่อยๆคุยกันถ้ามีอะไร

เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอีกพิธีด้วยค่ะ
เป็นที่สมุยค่ะ เป็นพิธี
เป็นจัดจัดงานแต่งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบแบบเหมือนปาร์ตี้เลี้ยงมากกว่า
เหมือนเรายก after party ของวันเนี้ยไปเป็น พรุ่งนี้ แทน ก็จะมีเพื่อนที่เป็นเป็นรุ่นเราเองอะครับ ไปเป็นวันพรุ่งนี้

ก็ส่วนมากผู้ใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่าให้มีความสุขมากๆค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ดูแลกันดีๆ
ตอนนี้เจนถ่ายละครเรื่องแรงเงาสองอยู่นะคะ ก็คิดว่าหลังจาก หมดละครค่ะ

ยังไม่คาดหวังหรือว่ายังไม่คิดว่าจะต้องกี่คนคือขอให้มาคนแรกก่อน
ตอนแรกอยากได้ผู้ชายเพราะว่าชอบบรูคลิน
แต่ว่า พอเห็นพี่บีแล้วพี่บีเขาขี้อ้อนนะคะ พอพอเจนเป็นคนที่เจอเด็กขี้อ้อนแล้วแพ้ ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว
ตอนนี้เป็นอะไรยังไงก็ได้ค่ะ

ถ้าโชคดีเหมือนมากกี้ก็จะดีค่ะ
ค่ะ แต่รอให้ละครจบก่อนนะคะ
ค่ะ อะไรนะคะ สลับค่ะ
จริงๆ ตอนนี้อยู่บ้านเจนนี่เป็นหลัก
แต่ว่าเรือนหอกำลังสร้างอยู่ที่ซอยอารีบ้านป้อมเพชรอะครับ
น่าจะเสร็จประมาณสิ้นปีครับ
ดังสินสอดผมไม่แน่ใจตัวเลขกะรัตนะครับ
เพราะว่าทางผู้ใหญ่เป็นคนจัดการหมดเลย
มีสี่วงนะครับสามวงเป็น แหวนของทางคุณแม่ ที่ที่จัดการมานะครับ
แล้วก็อีกวงหนึ่งเป็นแหวนของบรรพบุรุษ

ก็จริงๆใส่ จริงๆคุณแม่ก็ตามใจอะค่ะ
ใส่ ใส่ที่เราสบายใจ
แต่โดยปกติแล้วชีวิตประจำวันเจนนี่กับมิกกี้จะใส่เกลี้ยงๆมากกว่า

ออกกำลังกายแล้วมันก็โดนนู่นโดนนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ขออนุญาตถามถึงธีมค่ะ วันนี้ธีมวันนี้แคมเปญนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เหรอคะ
วันนี้ก็เป็นแนวสบายๆ เป็นกันเองเป็นครอบครัวค่ะ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆที่สนิทก็จะเป็นแนว ออกไปทางปาร์ตี้หน่อยค่ะ

คือจริงเจนก็คาดหวังนะคะว่าอยากจะมีลูกเป็นของตัวเอง
มีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไม่ได้วางอะไรไว้ไกลมาก
เพราะฉะนั้นเจนว่าปล่อยไปตามสเต็ปตามธรรมชาติดีกว่า

ก็คือทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในทุกๆวัน
ยังรับอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมีน้อง

เราอยากทำงานค่ะเป็นคนที่อยู่เฉยไม่ค่อยได้

แต่จริงๆงานเขาค่อนข้างเครียดไงครับในบางบางงานก็ถ้ามีน้อง

คนที่ค่อนข้าง active แล้วก็ alert ตลอดเวลานะครับ
เบางานเบาออกกำลังกายน่าจะยาก

ก็คอยช่วยกันดูแลละกัน

หรือว่าอันไหนที่ดูแลได้
ก็จะคอยดูแลกันและกันนะครับ

เห็นเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็

เวลาเราพูดอะไรไปเขาก็

คือจริงเจนเองกับมิกกี้เอง

เลอีกเช่นเคย ถ้าเกิดใครมีที่ไหนสวยๆแนะนำหน่อยนะคะ
เพราะว่าอยากจะไปในที่ที่ ไม่เคยไป แล้วก็ที่แปลกใหม่สวยๆอะค่ะ ไม่เคยไป อย่างวันนี้วุ้นเส้นได้ดอกไม้ใช่ไหม
อะไรนะคะ ดอกวุ้น แล้วจับแม่นเลยนะ คือโยนมาแล้วจับได้ฟึบ พี่ วุ้น เออ คือพอตรงปุ๊บเลย

พูดเจนนี่ก็บอกว่าเพื่อนแต่งแน่
เมื่อวานเจนนี่ก็ถามมิกนะว่าบอกว่าแล้วอาทิตย์หน้าล่ะเราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
คือเราจะเป็นอะไรยังไงคือจริงๆเจนว่าความรู้สึกของเจนนี่กับมิกเอง
มันมันไม่จำเป็นต้องมานั่งสัญญาว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้

เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงเจนนี่ว่าแค่ความรักแล้วก็ความเข้าใจที่เรามีให้กันทุกวันนี้
การใช้ชีวิตอย่างมีสติและประคับประคองกันไปเจนนี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ
สัญญาบางคนทำไม่ได้มันก็มี เพราะฉะนั้นเรา เราถือว่าวันนี้คือวันที่ดีที่สุดดีกว่า
ครับก็ไม่ได้ไม่ได้สัญญาอะไรกันไว้แต่ว่าในทุกๆวันเราก็จะรักกันให้มากที่สุดนะครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แล้วก็คุยกันเข้าใจกันให้มากที่สุดครับ
เจนบอกเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสองคนงอนกันอย่างงอนกันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใช่
อันนี้เป็นข้อแนะนำสำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่า คือมิกเขาเป็นเหมือนทั้งเพื่อนทั้งแฟนแล้วก็คุณสามีด้วย
เพราะฉะนั้นมันเหมือนเราเป็นทุกอย่างให้กันนะคะ การที่เราทะเลาะงอนกันหรืออะไร
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอุบัติเหตุ แล้วเดี๋ยวมันเสียใจเวลามันจะย้อนกลับมาไม่ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดีกันก่อน
เร็วที่สุดยิ่งดี เท่าที่จะเร็วได้ค่ะ
บอกรักเขาทุกวันอยู่แล้วนะครับเช้ากลางวันเย็น

ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ที่ทำให้เจนเองมาเจอกับมิกกี้
แล้วก็ขอบคุณสำหรับความรัก ความเข้าใจ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เบบีเป็นเบบี
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มิกกี้นะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูเจนนี่ที่เป็นเจนนี่เอง
แล้วก็สุดท้ายก็คือขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยู่กับเจนนี่นะวันนี้นะคะ
เจนเองดีใจนะคะที่มันเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในณที่นี้เป็นคนที่สำคัญสำหรับเจนนี่ทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณนะ ได้เสื้อยังอะครับ ได้เสื้อแล้วโอเค พี่พี่ได้เสื้อไหมอะ
หันไปได้ค่ะ ยืนนะจ๊ะอา อ่าเอียงข้างนิดนึงได้ค่ะ
จะได้ไม่ย้อน โอ้
ตรงกลาง
กี้ยกเองเมื่อกี้

สองท่านโชว์แหวนโชว์แหวนกล้องนี้นะคะ มิกกี้จ๋ามิกกี้มิกกี้โชว์แหวนหน่อยลูก โอเคนะคะกล้องนี้ค่ะ ได้ได้
ต่อเลยครับเจนนี่จ๋าพี่กี้จ๋า ย้อนต่อ เลย โอเคได้แล้วครับ ขอขอกล้องนี้หน่อยนะครับ พี่เจมส์พี่เจมส์กับพี่กิ๊กกล้องนี้หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งสอง สองหนึ่ง อะกล้องสี่

ถามเรื่องเล่าไม่แต่ง ไม่ใช่เรื่องราวเช้านี้เรื่องราวเช้ามืด
เจนนี่ครับ

เจนนี่ลงมาหน่อยเจนนี่ลงมาหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทำไมเราไม่ได้ ทำไมลูกนะ
ใหม่อะจมูกชนกันใหม่ เจนต้องมีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลยภาพไม่คมชัดเลย เอาหันซ้ายหัน

โอเคอ่าสวยละสวยละ เจนนี่บิดซ้ายหน่อยเจน
ซ้ายถูกต้องถูกต้องบิดซ้ายแล้วก็หันไปจมูกไปซ้ายโอเค
กล้องนี้เลยค่ะ

สวัสดีค่ะ

ขอของเลยค่ะพี่มิกพี่มิกของพี่เจมส์ค่ะ
สักอย่างค่ะ หอมมิจะหอม เจนนี่ของพี่นิดนึงนะ

เออใช่ไหม

ขอบคุณค่ะ
ต่อกล้องนี้นะคะพี่แจน

มองสูงนี่นะ แต่เขาก็
มองกล้องลุงพลเลยค่ะ

ทีนี้
เก้า
ขอขอ

เริ่มเริ่มไหม

พร้อมไหม
แอคพอไหม อะขอขออีกทีครับแก้ตัวหนึ่งก็พี่ตีหนึ่งสองสาม
สองสามของพี่ตีนะ